เดี๋ยวเย็นนี้นายกรัฐมนตรีก็มีภารกิจอีก
แล้วก็ต้องถือว่าเป็นภารกิจแรก
หลังจากรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจะเดินทางไปต่างประเทศค่ะ
สำหรับเวทีประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญ

ซึ่งวันนี้นายกก็ได้พูดถึงการเดินทางในเย็นวันนี้ด้วยนะคะ
โดยจะเดินทางเป็นครั้งแรกของการปฏิบัติภารกิจต่างประเทศ
แล้วโอกาสนี้ค่ะก็จะได้พบกับผู้นำต่างประเทศ
ผู้นำองค์การระหว่างประเทศบุคคลสำคัญ
เรียกว่าจะได้กระชับความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ
นายกรัฐมนตรียืนยันแนวทางด้านนโยบายของไทย
เรื่องการสนับสนุนการค้าการลงทุนกับต่างประเทศ
ซึ่งรัฐบาลที่แล้วได้ปูทางเอาไว้แล้วนะคะ
แล้วก็นายกก็บอกว่าจะนำนักธุรกิจชั้นนำมาลงทุนในประเทศไทย
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการชักชวนนักลงทุนเข้ามาด้วยนะคะ
จุดแข็งของบ้านเรานายกบอกมีหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นภูมิศาสตร์ความพร้อมของสนามบินท่าเรือ
แล้วก็ข้อกฎหมายซึ่งแข็งแกร่งกว่าประเทศเพื่อนบ้าน
รวมถึงเรื่องการรักษาพยาบาลนะคะ
มีโรงเรียนนานาชาติระดับโลกหลายแห่ง
แล้วไทยก็ให้ความสำคัญเรื่องชีวิตความเป็นอยู่

รวมถึงการออกกฎหมายที่เอื้อต่อภาคเอกชนและนักลงทุน
ให้สามารถเข้ามาทำงานได้นะคะ
ส่วนนโยบายกับต่างประเทศอย่างสหรัฐและจีน
ไทยก็เป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ที่เป็นเป้าหมายของหลายประเทศ
แล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ ปี
แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องวางตัวเป็นกลางไม่เอ็นเอียง
มีจุดยืนด้านสิทธิมนุษยชนควบคู่กับหลักเศรษฐศาสตร์
ซึ่งนายกบอกว่าต้องบริหารจัดการให้ดี
เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ
มีเรื่องของโจไบเดนด้วยที่นายกพูดวันนี้นะคะ
ที่เดินทางมาเอเชียแต่ว่าไม่แวะประเทศไทย

อยากเริ่มต้นใหม่แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ
เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีกับมหาอำนาจ นะครับ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความสัมพันธ์กันมาประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี แล้วก็ ประเทศจีน อันนี้เมื่อกี้พี่ตุ้มบอกมาคงหมายถึงสองประเทศนี้แหละ จริงๆแล้วประเทศจีนเองเราก็มี เชื้อเชื้อสายนะฮะคนจีนที่มาอยู่ที่นี่เยอะ ตัวผมเองก็เป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ หลายๆท่านในที่นี้ก็คงเป็นคนจีนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีการค้ากันอย่างเยอะนะครับ แล้วก็ประเทศจีนก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปในอนาคต
เราต้องไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะครับ
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เป็นจุดยืนที่เราให้ความสำคัญ
นี่ก็ส่วนหนึ่งนะคะที่ตอบคำถามบนเวที

ซึ่งนายกก็คงจะโดนถามทุกเวทีแหละเรื่องของการจับมือข้ามคั่ว
นายกเนี่ยตอบคุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์บอกว่ามันเป็นคณิตศาสตร์ทางการเมือง
แล้วถ้าไม่ไปจับมือกับคนอื่นเนี่ยจะถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือไม่
เพราะว่าถ้าจับกับก้าวไกลเสียงก็ไม่ถึงอยู่ดีจะให้รอสิบเดือนประชาชนก็รอไม่ได้
ก็ยืนยันว่าจุดยืนคือไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร
พรรคการเมืองที่เข้ามาร่วมในตอนนี้ถึงแม้จะเป็นรัฐบาลเก่าแต่ก็ไม่มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหาร
เพราะว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นไม่ได้อยู่ในพักการเมืองแล้ว
นายกบอกว่าจะเรียกผมว่าเป็นนายกตระบัดสัตว์นายกส้มหล่ม
ก็พูดกันไปยังมีอีกสิบล้านเสียงที่อยากให้ตนเองเป็นรัฐบาลค่ะ
นี้ก็ไม่เห็นด้วยการรัฐประหารอยู่แล้ว นะครับ
พรรคการเมืองที่เข้ามาร่วมรัฐบาลกับเราไม่ว่าเป็นพรรคของคุณท่านรองนายกอนุทินเองนะครับ ก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเก่า นะครับ แต่ก็ไม่มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารเพียงแต่เข้ามาร่วมร่วมรัฐบาลอยู่ด้วย นะครับทั้งอีกทั้งสองพรรคเองท่านทั้งทั้ง บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารก็ไม่ได้อยู่แล้ว ท่านเองท่านก็ลาออก

แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นการจัดตั้งรัฐบาลขั้วใหม่ที่เกิดขึ้น

ถ้าเกิดจะพูดไงก็หลายท่านอาจจะผิดหวัง
จะเรียกว่านายกส้มหล่นนายกตบัดสัตว์อะไรก็
ผมว่า ก็พูดกันไป
นี่แหละครับ คำถามนี้ก็อาจจะ ยังคงต้องตอบเรื่อยๆนะ พูดตรงๆ นะครับอ่า ค่ะ ใช่ นะคะ
แล้วก็มีเสียงแซวท่านนายกเหมือนกัน
บอกท่านนายกเนี่ยไหว้สวยมาก
ใช่ไหมคำถามนี้นายกก็บอกว่า
เพราะคุณแม่สอนไว้ คุณแม่เนี่ยสอนว่าการไหว้เป็นเรื่องสำคัญเป็นการให้เกียรติผู้อื่น ครับ
เป็นการเริ่มต้นทักทายที่เหมาะสม
คุณแม่สอนว่าไม่ให้ทำตัวเป็นภาระของใครต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
แต่คุณแม่ก็เตือนว่าให้พักผ่อนบ้างนี่แหละค่ะ อืมนะครับ
เป็นอีกหนึ่งวันนะที่จะบอกว่ามีโอกาสได้เจอนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะ ค่ะ
แล้วตอนที่เดินมาในงานผมก็มองขึ้นไปข้างบนเห็นชัดเลย
เพราะว่าตัวสูงอยู่คนเดียวเวลาหาไม่เจอถ่ายยังไงก็เจอ